ขีดเส้นใต้วันนี้ยังจะต้องก่อติดติดตาม
เรื่องของนายทุนเงินกู้นอกระบบ
ซึ่งทำให้ประชาชนที่ไปกู้เงินเนี่ย
เดือดร้อนกันมามากมายมหาศาล
ใครไม่เจออยู่ในภาวะอย่างที่ว่านี้
ไม่รู้หรอกครับว่าการที่ตกเป็นหนี้
นายทุนเงินกู้นอกระบบ เป็นยังไง

คิดดอกไม่แพงเกินไป

แต่ว่าไม่แพงเกินเหตุ
แต่ที่ดอกแพงเกินเหตุมีเยอะ
ทบต้นแพงเกินเหตุ
ไม่มีจะส่งก็ที่ดิน
ที่ไปจำนงจำนองไว้ยึดหมด
รัฐบาลนี้ก็พยายามเร่งแก้ปัญหากันอยู่

หันหน้าไปไหนไม่ได้จริง

นโยบายดีแต่ลงไปในทางปฏิบัติ

ที่จะให้ลูกได้มีเงินเรียนหนังสือ
ที่จะได้ไปทำมาค้าขาย

ฉะนั้นนายทุนเงินกู้
เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ

ใจร้ายใจดำเยอะมาก

ตอนนี้

ครับ ใครจะบอกว่า

ของนายสมชายสิริศรีมังกร นี่เป็นนายทุนเงินกู้รายใหญ่เลยนะครับที่ขอนแก่น แล้วถูกดำเนินคดีไปแล้ว แต่ว่าโฉนดที่ชาวบ้านเอามากู้เนี่ยไม่คืนให้เขา
อ้าว ตอนนี้ดำเนินการไปถึงไหนตอนนี้พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานไปอยู่ที่นั่น
ขอพูดสายกับท่านหน่อยครับสวัสดีครับท่านรองสุรเชษฐ์ครับ

ครับเมื่อวานเมื่อวานเป็นไงครับ
ครับครับก็เมื่อวานก็เป็นการขยายผลนะครับท่านอาจารย์ครับ
เป็นการขยายผลจากการเข้าตรวจค้นในครั้งแรกนะครับในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ความจริงแล้วในการ ยึดอายัดทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยเรามีการดำเนินการยึดอายัดทรัพย์ทั้งหมดและมีการคืนโฉนดที่ดินให้ประชาชนไปแล้วนะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยสองครั้งนะครับ ประมาณประมาณทั้งหมดเนี่ยประมาณหมื่นกว่าไร่แล้วนะครับ ประมาณหมื่น ต้นๆนะครับ
ซึ่งมีประชาชนเนี่ยที่มารับโฉนดนะครับนะในสองครั้งแรกประมาณ ประมาณสามพันกว่ารายนะครับ
แล้วก็รวมแล้วเป็นมูลค่าทั้งสิ้นเนี่ยประมาณหมื่นประมาณหมื่นกว่าล้านบาทหมื่นต้นๆนะครับ
เอาที่ดินของชาวบ้านเนี่ยมาเป็นของตัวเองเนี่ย ยังยังมีอยู่นะครับเพราะว่าขณะนี้เนี่ยประชาชนในพื้นที่ของภาคอีสานเนี่ย
เทียบสัดส่วนแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่จะรับความเดือดร้อนเนี่ยอยู่ในภาคอีสานทั้งหมด
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวานเรามีการยึดอายัดทรัพย์เนี่ยเฉพาะเจ็ดจุดนะครับ
เป็นร้านทองนะครับนะฮะรวมทั้งสิ้นหกร้อยกว่าล้านบาท
นะครับนะครับแล้วก็ มีการยึดอายัดโฉนดของประชาชนนะครับที่อยู่ในบ้านของผู้ต้องหาเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าโฉนดนะครับ
เป็นมูลค่าประมาณสามร้อยกว่าล้านบาท
บ้านเดียวมีในบ้านหนึ่งหลังเนี่ยมีโฉนดประชาชนเนี่ยถึงร้อยเจ็ดสิบห้าโฉนดนะครับ ครับ
เป็นมูลค่าสามร้อยกว่าล้านบาทถือว่าเยอะมากนะครับเมื่อวาน
โฉนดนี้คือโฉนดที่ผู้กู้เนี่ยเอามาค้ำไว้ตอนแรก
แต่ว่าแล้วยังไงฮะดำเนินคดีไปแต่ว่าทางนี้เราไปเราไปค้นหาโฉนด
เพื่อไปคืนให้กับประชาชนถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับเราใช้การบังคับใช้กฎหมายโดยใช้อำนาจของปปงด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ในการดำเนินคดีความผิดฐานฟอกเงินยึดอายัดทรัพย์
ส่วนใหญ่เนี่ยคดีเป็นยังไงครับนายทุนที่ที่ถูกดำเนิน
นายทุนในขณะนี้เราดำเนินคดีความผิดสองส่วนนะครับ
หนึ่งความผิดฐานช่อกงประชาชนนะครับสองความผิดอาญา
ความผิดฐานฟอกเงินนะครับเนื่องจากความผิดฐานช่อกงประชาชน
เป็นความผิดมูลฐานในคดีความผิดฐานฟอกเงินผม
กลับเรียนท่านอาจารย์อย่างนี้นะครับว่าเดิมเนี่ยในอดีตที่ผ่านมานะครับ
นะฮะในเรื่องของการดำเนินคดีในเรื่องของการช่วยเหลือชาวบ้านที่
กลงช่อชนต่างเนี่ย สามารถทำได้ลำบากเนี่ย
เดิมเนี่ยเราใช้การดำเนินคดีอาญาเฉพาะเรื่องความผิดเอ่อ
การเรียกอัตราดอกเบี้ยเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดอย่างเดียวนะครับ
ซึ่งมีอัตราโทษน้อยวันนี้เราบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนะครับ
โดยการใช้มาตรการในการเป็นคดีความผิดฐานช่อกงประชาชน
พร้อมทั้งยึดทรัพย์และใช้อำนาจปปงในการดำเนินคดีความผิดฐานฟอกเงินครับผม
ถามนิดหนึ่งครับสมมุติว่า นายกอ ออกออกดอกเงินกู้
แล้วคนไปค้ำและเอาที่ดินมาไว้ตอนที่รัฐบาลไปดำเนินการเนี่ย
ถึงแม้ว่าผู้กู้จะยังจ่ายเงินไม่ครบก็สามารถ
เพื่อจ่ายหนี้ยังไม่หมดก็สามารถยึดเอาโฉนดมาคืนได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับท่านอาจารย์ครับ ไม่ไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นว่า
เงินต้นครบหรือยังไม่เกี่ยว
ครับครับไม่เกี่ยวครับอันนี้เป็นคำถามที่ดีครับอาจารย์ครับคือ
ที่ประชาชนเนี่ยไปกู้ยืมจากในทุนนะครับ
ส่วนนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับนายทุนโดยการจะต้องใช้หนี้ต่อ
แต่ว่าปรับดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยนอกระบบให้เป็นดอกเบี้ยในระบบ
ที่ว่ามาประนอมมาประนอมหนี้กันใหม่
ใช่ครับโดยเป็นดอกเบี้ยไม่เกินสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับผมค่าใช้จ่ายครับ
ตอนนั้นเนี่ยพบว่าในวงจรนี้ มีตำรวจเจ้าหน้าที่ เข้าไปเกี่ยวข้องเยอะ
เช่นเข้าไปรู้เห็นเป็นใจกับเขาเช่นละเว้นปฏิบัติหน้าที่
ถึงแม้จะรู้ว่าในอำเภอนี้ในตำบลนี้มีนายทุนเงินกู้ปล่อยปลา
ก็ยังปล่อยประละเลย อันนี้จะทำยังไง
เพราะสุดท้ายขึ้นมาเนี่ยคนจนไม่รู้จะทำยังไง
ก็ต้องหาหานายทุนเงินกู้ต่อนายทุนเงินกู้ก็ผุดโผล่ขึ้นมาต่อ
แล้วตำรวจก็ไม่รู้จะทำยังไงอันนี้จะแก้ยังไงในอนาคต
กลับเรียนท่านอาจารย์ครับอย่างนี้ครับในเรื่องของเจ้าที่รัฐนะครับที่เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของ
หรือมีการเก็บในเรื่องของเก็บผลประโยชน์นะครับ
ท่านผู้จัดการตำรวจแห่งชาติเนี่ยกลับเรียนยืนยันนะครับว่า
เอ่อดำเนินการทางวินัยและอาญานะ
พร้อมทั้งไล่ออกปลดออกโดยเด็ดขาดนะครับ
จะเห็นได้ในเรื่องของสากรออมทรัพย์ตำรวจเลยนะครับ

นายตำรวจระดับสูงให้ออกจากราชการไปแล้วสามคนนะเป็นเป็นพันเอกสองคนนะครับนะ
ไปเกี่ยวข้องนะในฐานที่ชอบเนี่ยดำเนินคดีอาญาทุกรายนะครับ ทีนี้แล้วก็กราบเรียนให้อาจารย์ต่อนะครับว่า ในมาตรการการ ครับ
มีการดำเนินการให้
และผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเนี่ยเป็น
เจ้าภาพหลักนะโดยประสานบูรการร่วมกับกระทรวงคลัง
ในการที่เอานายทุน นายทุนในพื้นถิ่นนะครับที่เป็น
ที่เป็นประชาชนในพื้นถิ่นในจังหวัดอำเภอ

เพื่อจะให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้ได้มากขึ้น
นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าไม่แก้ปัญหาอย่างนี้
วันนี้ต้องกลับเรียนให้อาจารย์ว่า ในทุนในต่างจังหวัดเนี่ยน้อยนะครับ
ปัญหาคือชาวบ้านเนี่ยไม่สามารถกู้เงินได้ง่าย
นะครับถูกครับเพราะฉะนั้นวันนี้การแก้ปัญหาในขณะนี้
ในส่วนของผมเองก็เช่นเดียวกันนะครับนะฮะ
ท่านพลเอกประวิทย์ได้สั่งการให้ผมเนี่ยประสานกับกระทรวงการคลังแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากวันนี้ไป
เราจะแก้ปัญหาอย่างครบวงจรโดยการให้ผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดเนี่ยสำรวจนายทุนในพื้นถิ่น
นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วจะเอาในทุนเหล่านี้เนี่ยเข้ามาเป็นในทุนในระบบที่ถูกต้อง
นายทุนในขอนแก่นสมมุติว่าเดิมมียี่สิบคน
ก็จะไปเอาในทุนที่มีกำลังนะครับ
เพราะฉะนั้นประชาชนเนี่ยจะได้เข้ากู้ง่ายนะครับ
ไม่ฉะนั้นในโฉนดที่ดินที่เราเอาคืนเข้าไปในวันนี้เนี่ย
ไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยเดี๋ยวจะกลับไปเป็นของ

เห็นว่าจะเดินทางไปที่กาลสินก็ก็ไปแจกอันนี้ใช่ไหมครับ
แต่โฉนดแบบนี้ที่ยึดมาได้ใช่ไหม
ใช่ครับวันพรุ่งนี้ท่านพลเอกประวิทย์เดินทางมาจังหวัดกาฬสิน
พรุ่งนี้ท่านรองนายกเนี่ยกำหนดมอบโฉนดให้ประชาชนทั้งประเทศนะครับ
นะฮะนอกเหนือจากพื้นที่กรสินด้วยแต่ท่านจะเดินทางมาในพื้นที่กรสิน
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้จำนวนโฉนดที่มอบนะครับ
พรุ่งนี้มีประชาชนรวมทั้งประเทศเนี่ยที่มารับมอบโฉนดนะครับ
พรุ่งนี้ประมาณ สี่พัน คนนะครับ นะครับ
พรุ่งนี้ สี่พัน คนนะครับ ทั้งประเทศทุกจังหวัดนะครับ
แล้วก็เป็นมูลค่าของโฉนดนะครับ
เป็นมูลค่าของโฉนดพวกนี้ประมาณประมาณ หกพัน กว่าล้านบาทนะครับประมาณ หกพัน กว่าล้านบาท
นะครับ รวมจำนวนไล่แล้วประมาณหมื่นกับหนึ่งร้อยต้นต้นไร่นะครับ
ประมาณหมื่นกว่าไร่นะครับ

ครับ ครับท่านอาจารย์ครับขอบคุณครับ ครับ
ถ้าฟังดูประเด็นมันจะอยู่ตรงนี้คุณกอล์ฟคือเราไปห้ามไม่ให้มีนายทุนเงินกู้ห้ามไม่ได้
เพราะชาวบ้านเนี่ยเขาเดือดร้อน เขาไม่รู้จะไปกู้กับใคร อืม เขาต้องใช้

ไม่มีหลักทรัพย์ นายทุนเงินกู้ถ้าไม่มีนะเขาไม่รู้จะไปเอาที่ไหน
บางคนเนี่ยวันนี้ไปกู้พันหนึ่ง เพื่อไปค้าขายในตลาดได้กำไรก็เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูก
แล้วแล้วถ้าไม่มีนายทุนจะเอาเงินมาจากไหน แต่ว่าที่ดีก็คือว่านายทุนเงินกู้เหล่านี้เขาจะไปสำรวจ ครับ
แล้วเอามาเข้าในระบบ คุณให้กู้ได้เหมือนเดิม แต่ว่าดอกเบี้ย อย่าโหดนัก ก็คุมคุมไว้หน่อย
คุมไว้หน่อยไม่ใช่นึกจะเอาเท่าไหร่ก็เอาได้
อย่างนี้ ชาวบ้านที่กู้เงินแบงค์ไม่ได้ที่เขาเดือดร้อนที่เขาอยากค้าขายอยากทำทุนอยากหาเงินให้ลูกไปเรียนหนังสือเนี่ย
เขายังมีแหล่ง ก็คือในทุนนั่นแหละ อันเนี้ย นโยบายเนี้ยถ้าคุมกันดีๆนะ วินวิน ครับ ค่ะ อืม ครับ
ชาวบ้านก็มีแหล่งเงินกู้ปะโถคนที่ไม่ลำบากยากจนไม่รู้หรอกเวลาหากู้เงินไม่ได้เนี่ยจะไปกู้ใคร
จะไปเอาที่ไหน เอออันนี้อันนี้น่าจะดีอันนี้น่า ครับ
ขอบคุณคุณสุภาพด้วยก็อย่างที่บอกนะฮะคนที่มีไม่เข้าใจหรอกว่าเวลาไม่มีเนี่ย
สักพันหนึ่งเนี่ยจะไปขอที่ไหนได้
คืออันนี้มันก็สะท้อนปัญหาเรื่องของปากท้องเรื่องคุณภาพชีวิตคนเหมือนกัน
ถ้านำทุกอย่างเข้ามาระบบได้จริงควบคุมแล้วก็ดูแลจัดการจัดระเบียบได้จริง

ถูกต้องเขาก็ปล่อยกู้ได้คนก็หาเงินกู้จากในทุนได้เหมือนเดิมนะฮะ